เรียนสื่อมวลชน ที่เคารพ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน
วันนี้ศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ ในฐานะที่เป็นสสปวงชนชาวไทย
เป็นสสที่จะไม่ยอมให้ใครจูงจมูก
และวันนี้ความเป็นสสปวงชนชาวไทย
ต้องแสดงความรับผิดชอบต่อบ้านต่อเมือง
สิ่งที่ผมจะแถลงวันนี้ เป็นเรื่องการแฉดิวลับของสองเผด็จการ
ถ้าเขาทำสำเร็จ ประเทศไทยเราจะได้นายกคนต่อไป
ชื่ออะไรเดี๋ยวผมจะบอกในแถลง
และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือถ้าคนนี้เป็นนายกเมื่อไหร่
เพราะว่าสองเผด็จการนี้มาจากเผด็จการสองขั้ว
ขั้วหนึ่งเป็นเผด็จการในรัฐสภา อีกขั้วหนึ่งเป็นเผด็จการที่ใช้ปืนรถถัง นะครับ
บังคับยึดอำนาจประชาชนเข้ามา ผสมพันธุ์กันเสร็จเรียบร้อย
นี่บ้านเมือง ชิบหายวายป่วงแน่นอน ขออนุญาตใช้คำพูดไม่สุภาพครับ
แต่ไม่รู้จะสรรหาคำไหนที่ดีกว่านั้น และวันนี้สิ่งที่ผมเคยกล่าวมาตลอด
ว่าจะมีการล้มตู่ชูป้อม ล้มตู่ชูป้อม ในที่สุดมันก็เกิดขึ้นจริง
เกิดขึ้นจริงยังไงครับพี่น้องครับ และวันนี้ ผมจะมีข้อมูลมาแฉทั้งหมดเลย
แล้วเดี๋ยวอยากให้สื่อมวลชนซักถามนะครับ ผมจะตอบทุกประเด็น
ว่าดิวลับที่สื่อเคยถามผมนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง
อุบมาตลอดรอจนมาถึงวันนี้ นี่คือวันที่ผมจะแฉความลับ
ที่เก็บมาตลอด และวันนี้สำคัญที่สุดคือผมต้องสกัด
ไม่ให้ป้อมมานั่งเป็นนายก ไม่ให้ป้อมมาเป็นนายกนะครับ
เพราะอะไรครับ ผมจะบอกให้เลยมันเป็นเรื่องของโจรชั่ว
ปล้นกันซึ่งหน้ากลางสภา และทำให้สภาล่ม
ยังมีหน้าออกมาพูดหน้าตาเฉย บอกว่าเนี่ยเป็นเกมที่ต้องให้สภาล่ม
ถ้าล่มเนี่ยเพื่อประโยชน์ประเทศชาติประชาชนเนี่ย
ผมจะสาธุเลย แต่ถ้าล่มเพื่อประโยชน์ของพวกพ้องตัวเองของพรรค
ของตระกูลใดตระกูลหนึ่งเนี่ย ผมไม่เอาด้วย
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคนไทยทั้งแผ่นดินเลย
ว่าความจริงประเทศไทยคืออันนี้
และผมอยากจะฝากไปต่อว่าพรรคการเมืองขนาดใหญ่
ทั้งฝ่ายค้านก็ดี พรรคพลังประชารัฐที่เป็นฝ่ายรัฐบาลก็ดี
ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ทั้งค้านทั้งรัฐบาลเนี่ยตัวดีเลย
หัวกันแก้รัฐธรรมนูญ ผมถามว่าแก้เพื่อใคร
แก้แล้วประชาชนจะได้ประโยชน์อะไร ตรงไหน ตอบผมมาสิครับ
อยู่ๆก็บอกว่าขอให้แก้เป็นบัตรสองใบ แล้วก็ให้หารร้อย
จะกลับไปเหมือนรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ถ้าถ้าท่านปี หกสิบ เนี่ย
เขาป้องกันเผด็จการรัฐสภา เขาไม่อยากให้มีการผูกขาด
ไม่อยากให้ทุนใหญ่พวกมากลากไป อยากให้พรรคของประชาชนได้ผุดได้เกิดบ้าง
อยากให้ฟังเสียงประชาชน แต่ว่าสองพรรคนี้มารวมหัวกัน
ให้เป็นบัตรสองใบแล้วก็จะหารหนึ่งร้อย และประกาศเลยนะครับว่าแล
จะสไลด์ ผมถามว่าสไลด์เพื่อใคร สไลด์เพื่อคนไทยทั้งแผ่น
ดินได้ไหมเล่า ถ้าได้ผมเอาด้วยนะ วันนี้นะครับอย่าเป็น
ประชาธิปไตยจอมปลอม อย่าเป็นอีแอบ พูดความจริงมาเลย
ที่ร่วมหัวกันเนี่ยโดยสองเผด็จการผสมพันธุ์กันเนี่ย
ต้องการเอาป้อมเป็นนายกนี่คือความจริงประเทศไทย
พี่น้องเอ๋ยวันนี้บ้านเมืองเกิดอาเพศขึ้นมาแล้วครับ เพราะว่า
สองเผด็จการผสมพันธุ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ พอผสมพันธุ์
เสร็จปุ๊บก็กลายเป็นพวกมากก็จะลากไปหารร้อย นะฮะส่วน
พรรคเล็กพรรคน้อยนะครับ ทุนน้อยพรรคของประชาชน ศูนย์พัน
แน่นอนครับพี่น้องคนไทยทั้งแผ่นดินเลย เราจะไม่ได้ฟัง
เสียงอย่างเมื่อสักครู่นี้ชนเผ่า ถ้าไม่มีพรรคขนาดเล็กเนี่ย
ก็จะไม่มีใครที่จะเอาชนเผ่าเนี่ยมาต่อสู้แบบนี้
เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องการความหลากหลายในประเทศ ไม่ใช่เป็นพรรคของนายทุน ไม่ใช่เป็นพรรคของเผด็จการเท่านั้นที่จะยึดอำนาจและครองแผ่นดินนี้ แล้วก็เอาไปสวาปามไปโกงกินกันอย่างทุเรศทุเรศน่าเกลียด นี่คือสิ่งที่ผมต่อต้านและผมรับไม่ได้ สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือวันนี้คุณเปลวสีเงินนะครับ ผมเอาย่อๆก็พอนะครับ เขาบอกว่าถ้าวันที่สิบนี้นะฮะ
มีสภาล่ม แล้วแก้ไม่เสร็จ ก็หมายความว่า ระบอบป้อมกับระบอบทักษิณ
จับมือกันล่มสภาทำให้องค์ประชุมไม่ครบ
คำพูดของเปลวสีเงินนะครับ ที่ใช้คำว่าระบอบป้อมกับระบอบทักษิณ
นะครับแน่จริงก็ไปฟ้องคุณเปลวนะครับนี่ผมยื่นคำพูดเข้ามานะครับ
ต้องขอบคุณคุณเปลวนะครับ เป็นคำนิยามที่ชัดเจนมากและถูกใจจริงๆ
ถามดังๆเลยครับ ถ้าทำแบบนี้ประชาธิปไตยจะได้อะไร
ประชาชนจะได้อะไรนะครับ ผมท้าเลยนะครับว่า
สองเผด็จการคุณกล้าสาบานไหม กล้าสาบานไหม
คนไทยเขาฝากผมมาถามป้อม ว่ากล้าสาบานว่าป้อมไม่ได้ดีลลับกับพรรคเพื่อไทย
หรือคนที่เป็นเจ้าของอำนาจพรรคเพื่อไทยตัวจริง ถามนะครับ
ผมไม่ได้กล่าวหาว่าดิวจริงๆนะ เพราะเดี๋ยวป้องกันการถูกฟ้องร้อง
ถามว่าป้อมกล้าตอบไหมกล้าสาบานไหมว่าไม่ได้ดีลลับ
สาบานต่อหน้าวัดพระแก้วเลย ให้มีอันเป็นไปเลย
ทำบุญมากี่ภพกี่ชาติมาให้ได้บุญเลย คุณกล้าไหมคุณป้อม
ถามดังๆไปถึงพรรคเพื่อไทยอีก คุณกล้าสาบานว่าไม่มีการดีลกับป้อม
ไม่มีการดิวลับ สาบานนะครับ ถ้ามีขอให้พรรคคุณมีอันเป็นไปเลย
คนไทยทั้งแผ่นดินเนี่ยเขาชื่นชมพรรคเพื่อไทย
ตั้งแต่สมัยไทยรักไทย แต่วันนี้พรรคเพื่อไทยจะชูป้อมเป็นนายก
ที่ผมต่อสู้ ผมแบกโลงศพเข้าไปในสภา
แต่ไม่สามารถอภิปรายในป้อมคนนี้ได้เลย เพราะผมอยู่กับพรรคเพื่อไทย
เขาไม่ให้แตะบิ๊กป้อมเด็ดขาด เดี๋ยวความลับจะแฉว่าเพราะอะไร
ดูนะครับว่าดิวลับมีจริงไหม กล้องซูมเลยครับ
นี่ไงฮะ มันมีการดิวลับกันมีมีคลิปลับแจกกล้วยให้สส
คนละห้าล้าน เห็นไหมครับ
ท่านเสรีเป็นนักรบอุดมการณ์ พูดคำไหนคำนั้นพูดจริง
ผมเชื่อถือคำพูดของท่านที่สุดครับ ภาพต่อไปนะครับ
มีการสุมหัวกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีใครฮะภาพใคร
ผมชี้ให้ดูเลยก็ได้ คนนี้ใครเนี่ย นิ้วผมจับอยู่เนี่ย
กล้องซูมเลยครับ นิ้ว เห็นไหมครับ ใครครับ
นี่คือหลักฐานความจริงที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นในสภาปีหกสี่
ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วนี่แหละครับ เห็นไหมครับ
กระเป๋าลากกระเป๋าไปใหญ่เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
ลากกระเป๋ากันนี่เห็นไหมครับ เนี่ยลากกระเป๋ามาล้มตู่ชูป้อมเลยนะครับ
นี่ไงหลักฐาน เห็นไหมครับ อันนี้มันเป็นสื่อที่ออกมาเผยแพร่
แต่ผมมีหมัดเด็ดกว่านั้น ผมถามป้อมดังๆ
นี่คือการที่จะแฉเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง
ผมถามป้อมดังๆ ว่าป้อมเป็นผบทบเพราะใครตั้ง
ป้อมเคยไปเกาะโต๊ะจริงไหมอย่างที่เขาแฉมาว่าป้อมเคยไปเกาะโต๊ะ
ขอตำแหน่งกับเขา ตอบความจริงมา
คนไทยทั้งแผ่นดินเขารู้กันหมดเขาไม่ได้กินแกลบ เห็นไหมครับ
ประการที่สอง การสุมหัวกันแก้รัฐธรรมนูญของสองพรรคใหญ่
คุณทำเพื่อใคร เห็นไหมครับ คุณลากมาหารร้อย
แล้วก็เอาทุนใหญ่เข้ามาครอบงำ พรรคเล็กพรรคน้อยศูนย์พันหมด
พรรคของประชาชนไม่ได้ผุดได้เกิด นี่แหละครับ ประชาธิปไตยของพวกคุณ
ประการต่อมา ศรัณย์วุฒิจะอภิปรายนะฮะ ประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ได้เด็ดขาด
เพราะว่าพรรคเพื่อไทยไม่ให้แตะต้องคนนี้เลย พี่น้องลองไปดูย้อนหลังสื่อมวลชนลองดูว่า
ผมไม่ได้บอกว่าเขาห้าม แต่ไปดูว่าได้หรือไม่
เดี๋ยวจะฟ้องผมอีกนะ แต่ความจริงคือผมเนี่ย
ถูกห้ามไม่ให้แตะเลย วันที่ผมแบกโลงศพเข้าไปในสภา
มันไม่ไว้วางใจ พอรู้ว่าผมจะอภิปรายป้อมเท่านั้นน่ะ
ตัดชึบไม่ให้ผมอภิปรายเลย หักดิบกันกลางสภาเลยที่ผมออกมาแฉว่า
นี่แหละครับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไร้ซึ่งอุดมการณ์แล้วในวันนั้น
อีกประการหนึ่ง สองเผด็จการเนี่ยตอนนี้กำลังมาถ่วงเวลา
แล้วก็จะล้มสภา ให้ลากกลับมาเป็นหารร้อย
ความจริงมันปรากฏชัดสื่อก็เห็นอยู่ประชาชนคนไทยทั้งแผ่นก็ติดตามข่าว
ก็คงจะรู้ว่าความจริงคืออันนี้ ยิ่งกว่านั้นนะครับ ผมถาม
ถามบิ๊กป้อมว่าน้องชายอะชื่อย่อพอพานอะ
มีการดีลลับกับเจ้าของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ หรือไม่นะครับ
ผมจะพูดอะไรชัดกว่านี้ก็ได้แต่ไม่อยากให้ถูกฟ้อง
มีการดิวลับหรือไม่ ถ้ามี คุณต้องกล้าออกมา
สารภาพความจริง แต่ถ้าไม่มี ผมแหละครับ
ที่จะกล้าสาบานว่ามีอันเป็นไปเลย
คุณกล้าสาบานกับผมไหม ว่าน้องชายบิ๊กป้อมไม่เคยดิวลับกับเจ้าของพรรคเพื่อไทย
เห็นไหมครับ อีกประการหนึ่งนะครับ ผมถามตรงๆเลย
พี่น้องสื่อมวลชนคนไทยทั้งแผ่นดิน ถ้าไม่มีการดีลลับเอาป้อมเป็นนายก
ป้อมรู้อยู่แล้วว่าการหารร้อยเนี่ยพรรคพลังประชารัฐเสียเปรียบ
แล้วคนที่จะแลนด์สไลด์นี่กลับมามีอำนาจ แล้วป้อมยังดันทุลังดันต่อไป
เพื่อหารหารร้อยเพื่อใคร เพื่ออะไรครับ ตรรกะมันยืนยันชัดเจนว่านี่คือความจริงประเทศไทย
นะฮะป้อมจะเถียงยังไงก็เชิญนะครับ แต่คนไทยไม่ได้กินแกลบครับ เห็นไหมครับ
และข่าวจากสื่อมวลชนอีกเยอะที่ผมไม่ได้นำมา นี่คือองค์ประกอบทั้งหมดว่ามีการดิวลับจริง
คนไทยทั้งแผ่นดินฝากผมมาถามดังๆ ว่ามีดีลลับชูป้อมจริงไหม และเพื่อไทย นะครับ
กับป้อมต้องการหารร้อยเพื่อใคร ถามว่าเพื่อใครครับ เพื่อประชาชนหรือเปล่า
ซึ่งถ้าฟังผมแถลงเมื่อสักครู่มันชัดเจนแล้วครับ
เพื่อสองเผด็จการจะเข้ามาครองอำนาจ นะฮะ
มันไม่ได้เพื่อคนไทยทั้งแผ่นดินเลย และถามดัง ๆ นะครับ
ถ้าหารร้อยสำเร็จ นายกคนต่อไปชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณใช่ไหมครับ
ถามดัง ๆ เลยครับ ไปถึงสองเผด็จการที่ผสมพันธุ์กันเนี่ย
นะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝาก และอยากจะบอกไปด้วยนะครับว่าคนไทยเนี่ย
เขาฝากผมมานะครับ เขาไม่เอา ถ้าล้มตู่ไปแล้วเนี่ย
อย่าเอาป้อมมา เขาอยากได้นายกที่เก่งๆ
อยากได้นายกคนดี อยากได้นายกมาแก้วิกฤต
อยากได้นายกที่ไม่โกง ฝากตรงนี้มาด้วยนะครับ
นี่ถึงอยากจะฝากว่าสองพรรคใหญ่ จะผสมพันธุ์กันแล้วเอาป้อมเป็นนายก
ถามคนไทยทั้งแผ่นดินหรือยัง

คนไทยทั้งแผ่นดินเขาฝากผมมาบอกนะครับ ขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับ
เขาบอกว่าล้มตู่ชูป้อมเขาไม่เอา ตู่เขาก็ไม่เอา ป้อมเขายิ่งไม่เอาใหญ่
อย่าฝืนใจคนไทยนะครับ อย่าข่มขืนจิตใจคนไทย
อย่าทำเช่นนั้นเลย วันพรุ่งนี้นะครับ
ผมรู้ว่าจะมีการพยายามที่จะกลั่นแกล้งแล้วก็ขัดขวาง
ในการที่จะโหวตวาระสองจะทำทุกอย่างให้มันตกไป
เพื่อจะได้กลับมาหารร้อย นี่คือสิ่งที่แผนการเขาทำอยู่
ผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับ วันนี้
สองเผด็จการได้มาผสมพันธุ์กันเนี่ย
คนไทยทั้งแผ่นดินเขาอยากจะบอกว่า
ฝากให้วอนสสและสว ได้โปรดเถอะครับช่วยกันโหวตหารห้าร้อย
ทำให้วาระสองผ่านไปให้ได้ บ้านเมืองจะได้เป็นประชาธิปไตย
นะครับ ตัวแทนประชาชนจะได้ไม่สูญพันธุ์
และวอนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน ช่วยไปบอกสสของท่านด้วย
วันพรุ่งนี้ขอให้มาร่วมประชุม และขอให้โหวตหารห้าร้อย
เพื่ออนาคตลูกหลานของพวกเรา นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝาก
และคนไทยทั้งแผ่นดินฝากผมมา ฝากบทกลอน มาถึงการผสมพันธุ์
เขาตั้งฉายาว่าเป็นสองเหี้ย บทกลอนบทนี้ฝากถึงสองเผด็จการที่จะผสมพันธุ์กัน

ให้เฮียเดิน เฮียหลงเพลิน เดินตาม ไม่สงสัย เฮียต่อเฮียเจอกัน
ก็บันไล เฮี้ยหนึ่งตายเฮี้ยหนึ่งอยู่ คู่ฟ้าดิน
แต่บ้านเมืองชิบหายครับ ขอบคุณครับ
หลักฐานขนาดนั้นเนี่ยใครเขาจะไปปล่อยให้คุณเห็นล่ะครับ เขานัดจะไปเจอที่ลับๆทั้งนั้นเลย นะของอย่างนี้สื่อก็ต้องรู้ดีผมให้ฟังแล้วชัดๆว่า ประการที่หนึ่งเนี่ยใครเป็นคนตั้งป้อมให้เป็นผบ.ทบ.ประการที่สองเลยเนี่ย ทำไมถึงจะมีการสูมกันแก้รัฐธรรมนูญตั้งแต่แรก เพื่ออะไรทั้งทั้ง
รู้ว่าพรรคตัวเองเสียเปรียบทำเพื่ออะไรครับ แล้วดูซิว่า
บิ๊กป้อมกับบิ๊กตู่เนี่ย จริง ๆ เนี่ยสองพี่น้องเขารักกันจริงไหม
การแตกแยกของสองพี่น้องนี่มันเป็นการแตกแยกในเชิงรายละเอียด
เชิงโครงสร้าง เพราะผมเท่าที่ติดตามข่าวมาเนี่ย
ไม่ใช่ตัวตนบิ๊กป้อม มีคนคอยกุมบังเหียนอยู่
คงจะเข้าใจดี เห็นไหมครับ แล้วพรรคเนี้ยเวลาผมอยู่ที่นั่นนะ
ผมอภิปรายไว้วางใจไม่ได้ เขาห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ
หวงห้ามนะครับ เห็นไหมครับ แล้วผมถามบิ๊กป้อมดังๆว่า
บิ๊กป้อมโง่ไหม ถ้าหารร้อยเนี่ย พรรคพลังประชารัฐก็จะเสียเปรียบ
เห็นไหมครับ แต่ถ้าหารร้อยแล้วเสียเปรียบยังดันทุรังทำเนี่ย
โดยที่บิ๊กป้อมจะไม่มีดีลลับไม่ได้มีโอกาสจะเป็นนายก
บิ๊กป้อมเอาหรือ บิ๊กป้อมเอาอย่างนั้นหรือ เห็นไหมครับ ตอบสื่อมวลชนชัดๆเลยว่าไม่ต้องไป
ไปคิดมากเลยนะฮะและไอ้ที่บอกว่าจะไปนั่งจิบแชมเปญให้เห็นนะครับ
ไม่มีทางครับ ชาติหน้าตอนบ่ายๆครับ
คำพูดของพลเอกประวิตรกับการกระทำเนี่ย ถ้าจะให้นายกตู่อยู่ต่อเนี่ย
พลเอกประวิตรครับ สื่อมวลชนก็ถามดีมาก
เขาบอกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยต้องการให้ บิ๊กตู่อยู่ต่อ
อันนี้เป็นการหว่านล้อมให้น้องเนี่ยหลงเคลิ้มหลงตามหลงรักพี่ชาย
แต่จริงเนี่ยน้องอยากให้พี่ชายไปวันไปคืนเลย นะครับนี่คือความจริงประเทศไทย
และถ้าเกิดอยากให้พี่อยากให้น้องชายอยู่จริงๆ อยากให้น้องชายอยู่จริง ๆ
ก็เอาหารห้าร้อยสิครับพลเอกประวิตร น้องชายจะได้อยู่
ถ้าหารร้อยเนี่ยน้องชายจะเหลือหรือ นี่คือตรรกะแห่งความจริงครับ